วันนี้สสใหม่ป้ายแดงทั้งหลายนะคะเดินทางไปเอาหนังสือรับรองการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสนะคะ
แล้วก็ลักษณะคล้ายการลงทะเบียนเข้าเรียนหนังสือ
การลงทะเบียนครั้งนี้ไปที่ไปการเป็นการรายงานตัวนะคะที่อาคารรัฐสภาใหม่
ไปดูบรรยากาศกันนะคะคือเดินทางไปที่อาคารรัฐสภาใหม่
เจ้าหน้าที่เขาก็จัดโต๊ะเอาไว้เตรียมสถานที่ไว้รองรับการรายงานตัว
มีการมอบบล็อกเซ็ตในบล็อกเซ็ตเนี่ยเป็นหนังสือเป็นคู่มือกฎหมาย
เป็นระเบียบต่างคือมอบให้กับสสป้ายแดงทั้งหมดนะคะ
มีสอสอสรุปแล้วตั้งแต่เช้ามาเนี่ยมีสอสอเข้ามารายงานตัวทั้งหมดสามสิบเอ็ดคน
คนแรกมาเช้ามากค่ะหกนาฬิกายี่สิบเก้านาที
คือนายอุบลศักดิ์บัวหลวงงามสสลบบุรีจากภักดิ์เพื่อไทย
เดินทางมารอเลยนะตั้งแต่นี่แหละค่ะหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะคะ
ครึ่งหนึ่งของสอสอที่มารายงานตัวในวันนี้
ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสสหลายสมัยจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
มีใครบ้างมีคุณถาวรเสนเนียมสสสงขลา
นายชุมพลจุลสัยสสจากจังหวัดชุมพรนะคะ
ส่วนพักอื่นก็มีนายพารดรปริศนานันทกุลสสอ่างทอง

นอกจากพักเก่าแล้วนะคะคึกคักไม่แพ้กันก็คือสสหน้าใหม่
พลังประชารัฐค่ะหนึ่งในนั้นคือ
นายสุชาติตันเจริญสสฉะเชิงเศร้า
ซึ่งนายสุชาติตกเป็นข่าวว่าจะรับหน้าที่เป็นประธานสภาด้วยนะคะ
เจ้าตัวก็บอกว่าพร้อมแหละสำหรับการทำหน้าที่
เพราะมีประสบการณ์ทำงานได้ทันที
และการประชุมภายใต้กฎหมายใหม่เนี่ยไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ
สรุปแล้วยอดวันนี้ สามสิบเอ็ด คนค่ะ นี่คือบรรยากาศจากอาคารรัฐสภาใหม่นะคะ